สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับมินนี่นัทชาค่ะ

แผลลงมาปกครุมประเทศไทยอีกระรอก

จะอยู่กับเรายาวไปจนถึงปีใหม่ค่ะ
แน่นอนยอดดอยยอดภูสภาพอากาศหนาวจัด
ภูมิภาคที่หนาวที่สุดก็คือเหนือแล้วก็อีสานนั่นเอง
ในขณะเดียวกันค่ะภาพรวมทั้งประเทศ
อุณหภูมิมีโอกาสลดลง สองถึงสี่ องศา
ส่วนพี่น้องทางภาคใต้คะในระยะนี้ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงค่ะ
ฝนลดฟ้าเปิดคลื่นลมสงบสามารถออกเดินเรือได้ค่ะ
ส่วนกรุงเทพมหานครนะคะตื่นเช้ามาสัมผัสกับอากาศหนาวเย็นสบายๆค่ะ